รอบนี้ที่จังหวัดเชียงใหม่ฮะตู้ปันสุกกลับมาบรรเทาทุกข์อีกทีแล้ว
แต่มองเหตุการณ์นี้แล้วอย่ามองว่าตื้นตันใจเกินไป
มองเหตุการณ์ดังกล่าวนี้คือความยากจน
มันแพร่สะพัดแพร่ระบาดไปทั่วหมดแล้ว

คนกรูเข้าไปคนกรูเข้าไปเพื่อไปขออาหารเอามารับประทานแต่อย่าโกรธกันนะฮะ
เหตุการณ์นี้คือกรูไปเพื่อไปเข้าแถวท่านน่ารักมาก
กรูไปเพื่อไปเข้าแถวแล้วก็มารับอาหารจากตู้ปันสุก
ถ้าเราจะเห็นเนี่ยบางครั้งบางคราวโกยโกยโกยเอาไปกินเองเนี่ยเอาไปกินได้เยอะเลย
แต่นี่คือความน่ารักของแต่ละท่านแต่ละท่านคือ
คนละกล่องกินบรรเทาอิ่มก็พอหรือไม่เกินสองกล่องให้ลูกสาวให้ลูกชายด้วย

ถึงไหมถึงไหมลุ้นหน่อยลุ้นหน่อยคุณลุงใช่ไหมคุณลุงข้างหลัง
เฮ้ย ไม่ถึงเหรอถุงเปล่าแล้วเหรอ หมดแล้วครับลุงฮะ
โอ๊ยเอามาเติมใจหายแวบเลย
ลุงจะยืนยกมืออยู่เมื่อกี้ หมดพอดีอะ
ประมาณว่าจะถึงฉันไหม เอามาเติมเอามาเติม

ขวงประตูท่าแพรจังหวัดเชียงใหม่ตู้ปันสุก
เอาอาหารมาปุ๊บเนี่ยคนก็กรูจากอีกฝั่งนึงนะ
จากฝั่งขวงประตูรีบมาตรงจุดนี้ทันที
บางคนก็เอาไปห่อสองห่อไม่มีใครโกยเอาไปเยอะ

นี่คือความน่ารักของแต่ละคนแต่ต้องมาจริง
เพราะว่าไม่มีอะไรจะกินรายได้แทบจะไม่มีอยู่แล้ว
บางครั้งบางคราวมีคุณลุงเมื่อสักครู่นี้
ลุงแกก็มารอบอีกรอบหนึ่งอีกลุงหนึ่งนะ

ไม่ทันเพราะว่าเขามาเติมรอบแรกแล้ว

รอบสองก็ไม่ทันเหมือนกันนะฮะ

อาหารเนี่ยไม่ได้กินข้าวมาสองวันเต็ม

มองสองมุมนะฮะมุมหนึ่งคือตื้นตันในน้ำใจ

อดอยากยากไร้กันหมดแล้วต้องเป็นแบบนี้นะครับ

ไปมหาสารคามกลุ่มจิตอาสา

เสร็จแล้วเนี่ยเขาขอให้พี่รายเดอร์

ให้กับโรงพยาบาลสนามที่เขาขาดแคลนหน่อย

ใช่ไหมคะแกรป แกรปนะฮะพี่

แกก็จะรับในการรับส่งอาหารอยู่แล้ว
ไลแมน ไลแมนไลแมนของพี่ไลแมน

ทำฟรีคือจิตอาสาก็ทำอาหารให้ฟรี

คือจะไปพิกัดไหนในพื้นที่ของเขา

หรือไม่ว่าจะเป็นโรงพยาบาลสนาม

พึงจะมีให้กันและกันในยุคนี้ฮะ